ถ้าหนักใจแบบนี้นะเราต้องไปหาที่เที่ยวให้มันได้ผ่อนคลายสบายใจนะคุณผู้ชม
พาไปที่จังหวัดตากกันหน่อยเพราะว่าจังหวัดนี้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก
เรียกได้ว่าไปที่เดียวเนี่ยได้เที่ยวคุ้มเลยแบบสองที่จัดไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่แรกจะพาคุณผู้ชมขึ้นดอยไปดูทะเลหมอกสวยแบบนี้กันก่อนนะคะ
นี่เลยไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ไปชมแสงแรกของพระอาทิตย์ที่ขึ้นบนดอยหัวหมดนะคะ
ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
นี่ถือเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญเลยในอำเภออุ้มผางเพราะว่าเป็นจุดชมวิวชั้นดี
ขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะสามารถชมวิวได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น
มีทะเลหมอกยามเช้าตอนเย็นถ้าไปเนี่ยก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกตอนเย็นด้วยนะ
สำหรับดอยหัวหมดนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงนี้
แล้วก็แนะนำด้วยว่าถ้าไปตอนเช้านะไปช่วงสักตีห้าถึงหกโมงเช้าเนี่ยกำลังดี
คุณก็จะได้ชมทะเลหมอกสวยเนี่ยค่ะแต่ละคนเขาก็ไปหามุมส่วนตัวเพื่อจะเตรียมถ่ายภาพ
เห็นพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาแบบนี้ต้องแชะไว้ก่อนเพราะถ้าพลาดแล้วเนี่ยคุณต้องนอนอีกวันหนึ่งอะ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่นะ นี่หนึ่งที่แล้วนะคุณผู้ชมที่อุ้มผางนะคะ
ไปต่ออีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำเพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์ก็ว่าได้
นี่ไงเห็นก็รู้เลยน้ำตกทีลอซู

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เลื่องชื่อแล้วก็ติดอันดับระดับโลกเลยค่ะคุณผู้ชม

แล้วมันก็ตกลดหลั่นลงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ยังมีการท่องเที่ยวแบบล่องแพยางในลำน้ำแม่กองด้วยคุณผู้ชม
เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่คนที่ไปเที่ยวเนี่ยนิยมมากแล้วก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการไปเที่ยวที่นี่
โดยระหว่างการล่องแพยางนะคะนักท่องเที่ยวก็จะได้ผ่านเกาะแก่งแล้วก็หน้าผาสูงต่ำไล่เลี่ยกันไปด้วยตลอดเส้นทางการล่องแพเลย
เส้นทางนี้นะคะยังมีน้ำตกที่สวยงามแล้วก็น้ำตกที่ว่านี้ก็คือน้ำตกสายรุ้ง
น้ำตกที่มีรุ้งกินน้ำเนี่ยพาดผ่านหน้าน้ำตก นี่มองไปแล้วคุณก็จะเห็น นะ เหมือนแบบเอาแสงเลเซอร์มายิงอะเป็นการแสดงแสงสี อย่างนั้นแต่ไม่ใช่อะมันเป็น ของจริง สวยงามมากๆเลย นี่ไง คะอุ๊ย สวยมากนี่ ไงโฮโลแกรม อืมครับ
พูดแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะมันจะพลาดได้ยังไงอะ มันก็ต้องหาเวลาหาโอกาสไปเที่ยวไปสัมผัสธรรมชาติด้วยตัวคุณเองที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตากไปชม ทั้งทะเลหมอกไปทั้งน้ำตกสวยงามแบบนี้คุ้มแล้วก็ฟิน สุดๆเลยนะ อืม เออ ใช่
นี่ไงจังหวัดตากนี่นะเป็นจังหวัดที่คุณพ่อบ้านใจกล้า ที่รักในการซักผ้าต้องไป ค่ะใช่
ดิฉันก็อยากจะบอกเหมือนกันมีใครจะไปตากไหม

ฝากเสื้อไปตัวหนึ่ง

จริงไม่ได้อยากจะเล่นอะไรแบบนี้คุณห้าบาทสิบบาท

แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยประชาชนก็ไปเที่ยวกันเยอะนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะนะคะที่จังหวัดตากนะ
เพราะว่าช่วงนี้เขาเปิดให้ไปเที่ยวชมน้ำตกทีลอซูได้
ใครที่ยังว่างมีเวลาก็อยากให้แวะเวียนกันไปเพราะว่ามันสวยจริง
ดิฉันก็ยังไม่เคยไปนะอยากจะบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องไป